คุณผู้ชมใครที่คืนเขาดาวน์ยังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน

เขามีการเชิญชวนให้ไปร่วมสวดมนต์ข้ามปี

สวยแบบนี้คิดดูบรรยากาศดีมันจะฟินขนาดไหน

อันนี้คือบริเวณยอดเขาภูสิงห์นะครับ
อยู่ที่อำเภอสหสคัญจังหวัดกรสินนะครับ
ในช่วงเช้านะอากาศดีมากมีหมอกบาง
อุณหภูมิต่ำสุดก็สักประมาณสิบเจ็ดองศาเซลเซียสนะฮะ
ซึ่งบริเวณที่ลานธรรมก็มีประชาชนเดินทางไปชมความสวยงามของหมอกยามเช้า
เก็บภาพถ่ายภาพโพสต์ลงโซเชียลกันไป
แล้วก็สูดอากาศที่บริสุทธิ์บนยอดภูเขาตอนเช้า

ทางด้านของพระครูสิริพัฒนานิเทศเป็นรองเจ้าคณะอำเภอสหัสคัน
ก็บอกว่าที่ยอดเขาภูสิงห์แห่งนี้ปีนี้มีการเตรียมความพร้อมในการรองรับนักท่องเที่ยวเต็มที่เลย
ไม่ว่าจะเป็นการบริการจัดรถรับส่งผู้เข้าไปร่วมกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี
จากข้างล่างขึ้นไปบนเขา
มีหลายหน่วยงานเข้าไปช่วยเหลือสนับสนุนกัน
รวมทั้งจุดบริการบันไดสวรรค์สำหรับคนที่จะเดินเท้า
ใครนั่งรถไม่ไหวก็เดินเท้าขึ้นไป
ไหวไหมคุณหกร้อยห้าสิบสี่ขั้น
เดินขึ้นไปนับทีละขั้นทีละขั้นไป
ขึ้นสู่ยอดเขาเพื่อไปร่วมกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี
แต่ว่าระหว่างทางก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยตลอดเส้นทาง
ด้วยวาระพิเศษหลายวาระ
ขณะเดียวกันนะฮะลานธรรมพระพรมภูมิเนี่ย
นะฮะก็จะมีเรื่องของการรองรับพุทธศาสนิกชน
กับนักท่องเที่ยวให้ไปร่วมสวดมนต์ข้ามปีมากขึ้น
ปีนี้คาดว่าจะมีจำนวนเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวกับปีก่อน
ซึ่งการสวดมนต์ข้ามปีถือว่าเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งใหญ่อย่างหนึ่ง
ในการทำช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
บนยอดเขาภูสิงห์นั้นเป็นจุดสูงสุด
แล้วก็จะมีพระพุทธรูปพระพุทธปฏิมากรพระพรมภูมิปาโล
เป็นพระพุทธรูปปางชนะมารครับ
สื่อถึงความหมายคือชนะหมดทุกอย่าง
เป็นการเริ่มต้นที่ดีที่สุดเลย
ในการก้าวเข้าสู่ชีวิตใหม่ในปีใหม่อย่างเข้มแข็งแล้วก็โชคดี
รับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คุณดูสิ
ถ้าใครนะสวดเสร็จปุ๊บอดทนนั่งรอไปดูพระอาทิตย์ขึ้นต่อนะ
โอ้โหมันดีมากนะเป็นแสงแรกของปี
นี่คุณทัศนัยเห็นแบบนี้แล้วอยากลางานไปเลยใช่ไหมล่ะ

เดี๋ยวใจเย็นนะคือปีหน้าค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยเขาก็จะมีเรื่องของปีชงอะไรใช่ไหม
คือเขาบอกปีหน้าปีชวดปีหนูเนี่ยค่ะคนที่ชงร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือปีมะเมีย
ผู้ที่เกิดปีมะเมียหรือว่าปีม้าอันนี้ชงตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์
ส่วนชงร่วมเนี่ยคุณก็คือมีปีชวดปีหนูแหละ
แล้วก็ปีรากาคือปีไก่แล้วก็ปีเถาะหรือว่าปีกระต่ายนั่นเอง
ทีนี้เขาก็บอกวิธีการด้วยนะว่าวิธีการเสริมดวงแก้ชง
คือให้ไปไหว้เทพเจ้าไทยสวยให้ช่วยคุ้มครอง
แล้วก็ให้ทำบุญพวกไถ่ชีวิตสัตว์ชีวิตโคกระบือ
รวมถึงทำบุญช่วยเหลือผู้ที่ป่วยผู้ยากไร้
บริจาคลงศพบริจาคโลหิต
แล้วก็ที่สำคัญคือไปไหว้พระไปสวดมนต์
แต่อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมจริงใจเราสำคัญที่สุด
ทำบุญเพื่อความสบายใจของเราแต่สิ่งที่สำคัญ
เราก็ต้องทำดีด้วย ใช่ค่ะไม่ประมาทด้วย นะครับ